เขาก็ตามหากันเออมันหายไปไหนนะสุดท้ายไปเจอมันอยู่บนต้นตาน
สูงสักประมาณสิบเมตรทุกคนตั้งคำถามเหมือนกัน
มันขึ้นไปได้ยังไง คือถ้าเป็นลิงปีนขึ้นไปก็จะไม่สงสัยหรอกเนอะ
อันนี้หมา ใช่มันขึ้นไปได้ยังไงขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้
แต่ลงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
มันก็กลัวนึกออกไหมฮะครับนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย
คนที่ไปเจอเนี่ยพลเมืองดีก็ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยล่ะค่ะ
ไปอยู่บนต้นตานสูงสิบเมตรถ้าเป็นเราเนี่ยเอายอมรับเลยขาสั่นนะ
โดยเฉพาะคนที่กลัวความสูงนะคะคนก็ลงไม่ได้ใช่สุดท้ายค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำรถกระเช้าขึ้นไปช่วยเหลือนะคะ
ซันนี่เป็นลูกสุนัขพันธ์ไทยผสมค่ะ
มันขึ้นไปติดอยู่ที่ยอดต้นตานแบบนั้นนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าชะอมรถตู้เลดี้หลังถนน
ได้มีการโพสต์ประกาศตามหาเจ้าซันนี่นะคะ
ที่มันหายไปจากบ้านพร้อมกับให้เบอร์ติดต่อเอาไว้
จนกระทั่งมีชาวบ้านแจ้งบอกว่าพบซันนี่แล้ว
ที่บ้านท่าโรงตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิศนุโลก
เจ้าของซันนี่เนี่ยก็เลยรีบไปนะครับ
ไปตรงที่จุดที่ชาวบ้านชี้พิกัดนะคะ
ปรากฏว่าตรงนี้มันอยู่ห่างจากบ้านของซันนี่เนี่ยสัก
ประมาณสามกิโลเมตรโอ้โหเนี่ยแล้วมันขึ้นไปแบบนั้นลงมาไม่ได้

สูงนะก๊อฟสูงนะพี่เบิร์ตนะคะ สามกิโลสิ

อายุยี่สิบเก้าปีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอบตงิ้วงาม

ซันนี่นี่แหละเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนี่ไงรถกระเช้านะคะ

คือก็ยังรู้สึกงงเหมือนที่เรางงนั่นแหละค่ะ
งงว่าไอ้เจ้าซันนี่มันปีนขึ้นไปข้างบนได้อย่างไร
เพราะกาบของต้นตาเนี่ยมันก็ครบมากนะ
ก็เลยตัดสินใจประสานรถกระเช้าของอบตวัดพริกให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ต้องใช้มีดฟันกิ่งต้นตาลออก
พอเข้าไปใกล้ก็เรียกซันนี่เข้ามานะคะ
ก็เลยนำตัวมันลงมาได้อย่างปลอดภัย
คุณจิรารัฐเล็กจิ๋วอายุสามสิบสามปีเป็นเจ้าของซันนี่บอกว่า
ซันนี่เนี่ยนะอายุหกเดือนเป็นสุนัขเพศเมีย

เลี้ยงมาตั้งแต่โอ้ตัวเล็กตัวน้อยน่ะ
ตอนแรกก็นำมันขึ้นรถตู้รับส่งนักเรียนไปด้วย
ที่บ้านเธอทำรถตู้รับส่งนักเรียนไงไปกับพ่อเธอด้วย
แต่พอโตขึ้นทิ้งมันไว้ให้เฝ้าบ้าน
วันเกิดเหตุคาดว่าเจ้าซันนี่เนี่ยน่าจะวิ่งตามรถตู้ของพ่อเธอนะคะ

พอกลับมาตอนเย็นเนี่ยไม่เจอเจ้าซันนี่แล้วนะคะ
ก็เลยออกตามหาแต่ก็ไม่เจอค่ะ ตอนนี้อาการน้องเป็น
คือมีแผลถลอกที่ท้องนะคะ

แต่ก็เมื่อคืนนี้ก็ทำกงกั้นกันใหม่
เสร็จเกือบเที่ยงคืนเลยค่ะ พ่อกับแฟนทำ
ใจเราคิดว่าสาเหตุอะไรที่น้องขึ้นไปข้างบน
หนูว่าน่าจะเป็นหมาใหญ่ไล่ขับขึ้นไปอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะน้องขี้กลัวไม่เคยออกจากบ้านเลยค่ะ
นอน ก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นไปได้
คิดแบบพี่ จิรารัตน์เลยคือมันต้องกลัวอะไรสุดขีด จิรารัส
จะดูแลซันนี่อย่างดีไม่ให้คลาดสายตาเลย
แล้วก็พี่จิรรัฐแกก็ฝากขอบคุณ
พลเมืองดีที่ไปเจอซันนี่แล้วก็ไปแจ้งกู้ภัย
รวมถึงกู้ภัยที่มาช่วยเหลือซันนี่จนปลอดภัยนะคะ